มาดูเรื่องของอุบัติเหตุค่ะมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
รถบรรทุกน้ำมันเสียหลักแล้วก็พุ่งข้ามเกาะกลางไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปชนกับรถยนต์ที่เขาขับสวนมาไฟลุกท่วมแบบนี้
จนคนขับรถยนต์เสียชีวิตคาที่นะคะ
แต่คนขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยหนีไปนะคะจากที่เกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองครึ่งที่ผ่านมา
ถนนพหลโยธินช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ แปด
ตำบลทานเกษมตลาดโต้รุ่งตลาดนิคมสร้างตนเองจังหวัดสระบุรีค่ะ
มันไฟลุกท่วมขนาดนี้เพราะมันเป็นรถบรรทุกน้ำมันอะ
ดับเพลิงไปกันนะคะก็ไปช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่มกับตันยูก็ไป
ไฟไหม้หนักเลยนะคะแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ
ช่วยกันฉีดน้ำใช้เวลาสองชั่วโมงเลยนะ

คนขับรถยนต์เสียชีวิตเขาขับมาของเขาดีอะค่ะ
คนขับรถบรรทุกน้ำมันไม่เจอแล้วในที่เกิดเหตุ

ตำรวจเขาสันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ค่ะว่า
รถอาจจะเสียหลักตอนที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง
เดี๋ยวจะดูข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

จริงค่ะขับรถมาทางของตัวเองปกติเลยอะ